ช้างป่าสองตัวออกมากินพืชผักผลไม้ของชาวบ้านนะคะ
อยู่ในพื้นที่นายายอามจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ปัญหาก็เกิดจากเรื่องเดิมนี่แหละในป่าเนี่ยอาหารมันน้อย
เขาก็ต้องออกมาแบบนี้เนี่ยนะคะ ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
ก็คือคุณสุภกิจตุ้มฉิมผู้สื่อข่าวไปเลยค่ะ
ต้องการไปถึงในพื้นที่ให้เร็วที่สุดแล้วก็ไปทันช้างป่าสองตัวพอดีเก็บภาพมาเนี่ยนะคะ
เขายืนอยู่ในสวนของชาวบ้านแล้วก็ใช้งวงเกี่ยวผลไม้เนี่ยมากินไปเรื่อยแบบนี้
เจ้าของบ้านเล่าว่าคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเพื่อนก็ส่งข่าวมาบอกแล้วนะ
เห็นช้างป่ากำลังจะเดินผ่านบ้านของเธอน่ะสุภกิจแต่ก็ยังไม่เห็นสักที
จนกระทั่งเช้าเมื่อวานนี้หกโมงเช้าค่ะหมาเห่าได้ยินเสียงกิ่งไม้หักด้วย
ดังมาจากข้างบ้านก็เลยออกไปดูซิมีอะไรเกิดขึ้น
จ้าเอ๋ค่ะช้างป่าสองตัวยืนนิ่งอยู่ในป่าเลย
เขาก็เลยถอยห่างออกมาแจ้งผู้ใหญ่บ้านล่าสุดช้างป่าสองตัว
ลัดเลาะไปกินผักผลไม้ในสวนของชาวบ้านหลังอื่นต่อไปนะคะ
แล้วก็มุ่งหน้าไปทางบ้านหัวโมก นายเฉลยเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าตำบลวังใหม่เนี่ย
บอกว่าจากการลงพื้นที่ไปตรวจสอบร่วมกับชาวบ้านคาดว่า
ช้างป่าสองตัวน่าจะวนเวียนหากินอยู่ในพื้นที่ซึ่งมันติดกับลำคลองกระแจ
เบื้องต้นแจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับทราบแล้วนะคะ
แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฝากเตือนประชาชนด้วยเนี่ยนะคะ
บอกว่าถ้าเห็นช้างป่าอย่าไปตีเขาอย่าไปทำร้ายเขา
หรือจุดประทัดไล่เพราะนั่นอาจจะทำให้เกิดความสูญเสีย
มากยิ่งขึ้นพอเขาตกใจเขาอาจจะวิ่งเข้าไป
หรืออาจจะโกรธไปสร้างความเสียหายได้เพิ่มเติมค่ะ